คุณผู้ชมไปต่อที่เรื่องของคุณเด่นดอกประดูกกันหน่อยครับ

หอบถุงปุ๋ยเป็นถุงปุ๋ยที่ใส่อาหารหมา

ขึ้นรถทัวร์จะไปทำงานแลกเงินอยู่ขอนแก่น
คนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมอดีตตลกชื่อดังถึงตกอับหรือเปล่า
หรือทำไมต้องออกมาหากินอะไรแบบนี้

ล่าสุดถามไปถามมา
ไม่มีอะไรฮะน้อยใจเมีย
เมียรักหมามากกว่าเมียไล่ออกจากบ้าน
คือหมามันไปขี้ไปเยี่ยวตามบ้านแล้วเขาก็เอาน้ำยาไปล้างไง
แล้วเมียก็ด่าว่าเดี๋ยวมันทำให้หมาตายจะไปไหนก็ไปเลยไปอะไรอย่างนี้

งอนหอบเสื้อผ้าใส่ถุงปุ๋ยออกจากบ้านมานะฮะ
กลับไปดูนิดนึงเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่ามีคนเขาไปเจอ
มีคนใช้เฟซบุ๊กไปโพสต์ภาพคุณเด่นดอกประดูก
ขึ้นรถทัวร์จากหมอชิดไปขอนแก่นคนเดียวเย็นเมื่อวานก่อนนะฮะ
สัมภาระก็จะมีถุงปุ๋ยที่มันเป็นถุง

แล้วก็บอกว่าเนี่ยนะ ฝากข้อความเอาไว้เผื่อญาติจะตามหาตัวหรือเปล่านะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปคุยกันกับคุณเด่นดอกประดูกก็ไปเจอนะฮะ
คุณเด่นตอนนี้อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับค่ะนะฮะ
ก็คนที่อายุเยอะหน่อยถึงจะจำได้แหละ
ปัจจุบันนี้อาจจะไม่รู้จักคุณเด่นว่าเป็นตลกชื่อดังมาก่อนนะครับ
ก็บอกว่าที่ต้องหนีออกจากบ้านเนี่ย
ต้องไปทำงานขอนแก่นเนี่ยเพราะน้อยใจเมีย

มากกว่าสามีอีกรักหมาจูบหมา

เรื่องมันมีอยู่ว่าเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
หมาที่ภรรยาเลี้ยงเอาไว้เนี่ยมันไปฉี่ไปขี้เรียราดเต็มบ้าน
สนามย่ามุมต่างในบ้านรวมทั้งห้องพระด้วย
เขาก็เอาน้ำยาล้างพื้นเนี่ยผสมน้ำผสมน้ำปลานะครับ
สมผงซักฟอกผสมกับน้ำเปล่าทั้งหมดทั้งมวล
แล้วก็ใส่ขวดไปฉีดไปฉีดเพื่อดับกลิ่นมัน
ไม่ให้มันกลับไปขี้ไปเยี่ยวอีก
ตามจุดต่างในบ้านป้องกันไม่ให้มันกลับมาฉี่ซ้ำอีก
พอภรรยามาเห็นโอ้โหขึ้นเสียงตวาดใส่เสียงดังลั่นบ้าน
บอกว่าทำแบบนี้ทำเดี๋ยวมันจะตายทั้งสามตัวทำยังไง

เมียเขาเนี่ยรักหมามากกว่า
มากกว่าตัวเขาไม่สนใจเขาเลยที่เป็นสามี
ทั้งที่ที่ผ่านมาเนี่ยภรรยาเองก็ไม่เคยให้นอนร่วมห้องด้วยเลย
แต่ภรรยากลับไปนอนกับหมาทั้งสามตัว
พอภรรยาตวาดเสียงดังใส่ก็น้อยใจตวาดกลับไปว่า
ถ้ารำคาญมากนะเดี๋ยวผมจะไปอยู่ที่อื่นก็ได้
ภรรยาก็โยนเงินให้สามหมื่นเลยไปเลย

เนี่ยด้วยความที่แบบน้อยใจกันไปมาแบบนี้ฮะ

สุดท้ายตัดสินใจหยิบถุงปุ๋ยใส่เสื้อผ้าออกจากบ้านมาเลยครับ
จะไปหางานทำไปเล่นตลกตามร้านอาหารแลกเงินแล้วกัน
ตอนแรกไม่รู้จะไปไหนไม่มีจุดหมายปลายทางเลย
แต่มีคนบอกว่าที่ขอนแก่นเนี่ยร้านอาหารมันเยอะ
มีคนใจดีก็ตัดสินใจนั่งรถจากหมอชิดจะไปขอนแก่น

ทะเลาะกันเรื่องอื่นเลยนะครับทะเลาะเรื่องหมา
ภรรยาผมเนี่ยเป็นคนรักหมามากครอบครัวเขา
ทุกคนเลยนะสี่ห้าคนเนี่ย
เลี้ยงหมากันทั้งนั้นหมาเจ็บหมาป่วยหมาไข้กี่โมงกี่ยามเข้าไปกัน
ทั้งนั้น ส่งมานะฮะไปซัก
ตีสามตีสี่ก็ไปส่งหมาหาหมอเขาเป็นคนรักหมา

ผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้นอนด้วยกัน เป็นเป็นเวลาสี่ปีกว่าแล้วนะฮะเขา

เป็นคนรักหมา รักมากเลย นะก็หอมหมาจูบหมาทุกวันไม่เคยจูบผัวเลย

ไม่รู้จะเอตโลอะไรผมนักหนาล่ะใช่ไหมถ้าไม่อยากคุยกับผมไป
อยู่ที่อื่นดีกว่า
จะอยากจะไปไหนก็ไป ใช่ไหม เขาไปแล้วผม

สินใจเลยเก็บเสื้อผ้าหอบมาเลย ยัดใส่ถุงมา

อยู่เนี่ย นะครับสองถุง ใส่ถุงแล้วก็หอบจะขึ้นรถจะไปไหน
คือคงต้องพูดว่าอารมณ์
คนแก่น้อยใจอะ ดูเอาจริง ๆ คือเป็นทุกบ้านนะ จะแม่จะเมียคุณเคย

บ้านแล้วบอกว่ากินข้าวยังลูกอันนี้
ไม่ได้ถามลูกนะถามหมา แล้ว

อารมณ์น้อยใจไม่ได้นอนร่วมห้องกันมาสี่

หมาหอมหมาจูบหมาไม่หอมผัวโอ้ก็เป็นอารมณ์น้อยใจของ

พอภรรยาโทรมาก็ใจอ่อนไง เข้า
ใจกันเรียบร้อยอ้าวสุดท้าย

ก็ใจดีนะหารถพา
มาส่งกรุงเทพเมื่อวานเอาเอา

อยู่นะ หลายคนเป็นห่วงนะครับ

มันไม่ตอบโต้อะ ถูกต้อง